เมื่อวานนี้มีคนไปพบศพผู้ชายคนนึง
เพิ่งจะพ้นโทษคดียาเสพติดมาหมาด
แต่ปรากฏว่าอยู่เขาถูกลูกซองสองนัด
ยิงตายกลางสวนยางพารา

พ้นโทษมาเกี่ยวกับคดียาเสพติด

จับตัวผู้ก่อเหตุได้แล้ว

เกิดอะไรขึ้นกับสองพี่น้องคู่นี้
ไปหาคำตอบจากรายงานกันค่ะ เพียงข้ามวันตำรวจสภ.ห้วยยอดจังหวัดตรังก็สามารถปิดคดีที่คนร้ายลงมือสังหารนายวีรพงษ์จรเด่นหรือนายบ่าวเอาไว้ได้สำเร็จ มือฆ่าไม่ใช่ใครที่ไหน
ก็เป็นพี่ชายต่างบิดามารดาของผู้ตาย
จนมุมพร้อมกับพยานหลักฐานและของกลาง
สารภาพอ้างถูกทำร้ายก่อน
ป้องกันตัวจนทำปืนลั่น
เป็นเหตุสยองที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้

มีคนไปพบศพนายวีมรพงศ์วัยสามสิบเจ็ดปี
ถูกยิงด้วยปืนลูกซองสองนัดเสียชีวิตอยู่กลางสวนยางพามรา
ตำบลห้วยนางอำเภอห้วยยอดจังหวัดตรัง
คมกระสุนลูกปลายพุ่งเจาะเข้าที่กกหูขวาเป็นกลุ่มใหญ่
แสดงว่าคนร้ายเจาะยิงในระยะประชิด
กระสุนเกาะกลุ่มเช่นกัน เพื่อหาบ่อแสและต่อจิ๊กซอไปถึงตัวคนร้าย
ตำรวจเข้าค้นหาหลักฐานที่บ้านของผู้ตายพบอาวุธปืนยาวขนาดจุดสองสอง
และอาวุธปืนพกสั้นขนาดเก้ามมยาบ้าและไอซ์อีกจำนวนหนึ่ง
จึงเชิญตัวนายสมนึกจรเด่นและนางเจนจิมราจรเด่น
พ่อและแม่บุญธรรมของผู้ตายมาสอบสวนทั้งสองคนให้การตรงกัน
บอกว่าผู้ตายเป็นลูกเลี้ยงและเพิ่งจะพ้นโทษคดียาเสพติดออกมาได้ไม่นาน
จึงไม่น่ามีปัญหากับใครนอกจากคนในบ้านโดยเฉพาะความขัดแย้งกับนายสิทธิสารจรเด่น
หรือปูลูกแท้ๆของตนเอง เพียงเท่านั้นเป้าก็พุ่งไปที่นายสิทธิสารทันที
ชุดคลี่คลายคดีใช้เวลาเพียงข้ามวันก็สามารถควบคุมตัวในสิทธิสารวัย สี่สิบเจ็ด ปีเอาไว้ได้
ไปจนมุมที่บ้านหลังใกล้กับจุดเกิดเหตุ
สิทธิสารจนมุมกับพยานหลักฐานซึ่งตำรวจพยายามจะง้างปากอยู่ไม่นาน
เจ้าตัวก็ยอมรับเปิดปากสารภาพบอกว่าผู้ตายเสพยาบ้าอารวาสบ่อยครั้ง
ทั้งทำร้ายคนในบ้านและเพื่อนบ้านจนคนแถวนี้เขาพากันเอื้อมระอา
ก่อนเกิดเหตุช่วงเที่ยงกำลังนอนอยู่ในบ้านได้ยินเสียงผู้ตายมาเคาะประตู
และในมือก็ถือปืนมาด้วยมีอาการเมายามาอีกตามเคย
ตนจึงไม่เปิดประตูให้ทำให้นายวีรพงศ์นั้นเดินอ้อมไปหลังบ้านที่ประตูสามครั้ง
และพยายามจะปีนหน้าต่างเข้ามาหาตนจึงกอดรัดฟัดเวียงต่อสู้กัน
ยื้อแย่งอาวุธปืนจนทำให้ปืนลั่นใส่ไปที่หน้าอกหนึ่งนัด
ห่วงนั้นก็หันไปเห็นลูกกระสุนตกอยู่หนึ่งนัด
จึงเปลี่ยนกระสุนยิงซ้ำเข้าที่กกหูขวาจนเสียชีวิต
จากมือครับปืนรุดจากมือครับ ปืนปืนเขาครับคือตอนนั้นปืนอย่างอยู่ที่เขาเลยครับ ครับอันนั้นกวาดกวาดกันตอนนั้นปืนอยู่ที่เขา ครับกวาดไปกวาดมาปืนถูกเก้าเก้าเองปืนจูดออกจากมือเขา ปืนไกลลุกจากมือ ไม่เรายิงหนักเด็กเก้าอกกัน เรายิงหน้าอก ช่วงบ่ายของวันนี้ตำรวจควบคุมตัวในสิทธิสารไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ก่อนคุมตัวกลับไปสอบประคำที่โรงพักห้วยยอด

ตายโดยเจตนาพร้อมนำตัวไปฝากขังทันที
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสร้างความเศร้าเสียใจให้กับคนเป็นพ่อเป็นแม่
เลี้ยงทั้งคู่มาด้วยกันตั้งแต่เด็ก
แม้ผู้ตายจะเป็นลูกบุญธรรมแต่ก็ไม่เคยรังเกียจ
ตักเตือนเรื่องยาเสพติดหลายครั้งแต่ไม่เป็นผล
และไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์ลูกชายมาฆ่ากันเอง
บทสรุปจบที่คนหนึ่งตายอีกคนต้องติดคุก
ข่าวไทยมรัฐทีวีรายงาน